คุณผู้ชมครับการออมเงินที่ให้คุณผู้ชมนั้นมีความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคง
จากที่เราจะวางแผนอย่างถูกต้องแล้ว
เราสามารถลดเรื่องของความเสี่ยงได้
แต่ว่าการออมเงินอย่างไรที่ถูกต้องเราต้องทำอย่างไรครับ
วันนี้เรามีคำแนะนำดีมาจากทางด้านของคุณสุนิดาพริบไหว
ก็สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ครับตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านสนใจรอฟังอยู่ว่า
วิธีการวางแผนทางการเงินที่ถูกต้อง
เราควรจะเริ่มต้นทำอย่างไรครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ
ทุกท่านควรจะต้องกำหนดเป้าหมายซะก่อน
กำหนดเป้าหมายนะคะเป้าหมายก็มีหลากหลายนะ
มีทั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาว

บางคนก็อาจจะอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่ในสิ้นปีนี้
บางท่านก็บอกว่าอยากจะไปท่องเที่ยวใน ปีหน้าอืม

แต่เป้าหมายทุกเป้าหมายก็ต้องการใช้เงินทั้งนั้น
ถ้าเป็นเราๆนะคะไม่ทราบเลยนะรวมคุณทัศนัยด้วยหรือเปล่า
นะคือถ้าเป็นเราเราเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ
อย่างหนึ่งก็คือเรามีเป้าหมายเพื่ออยากจะมีเงินใช้ยามเกษียณ
นั่นก็คือเป้าหมายเหมือนกันค่ะแต่นั่นเป็นเป้าหมายระยะยาวนะคะ
ดังนั้นอย่างแรกนะคะกำหนดเป้าหมายซะก่อน
อย่างที่สองค่ะเราควรจะมีข้อมูลก่อน
อยากจะวางแผนทางการเงินต้องมีข้อมูลของตัวเองก่อนว่า
เรานี่นะมีข้อมูลส่วนตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ
สุขภาพเราดีไหมนะคะ อายุการทำงานของเรามีอีกมากน้อยขนาดไหน
รวมไปถึงนะคะเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนด้วย
เนื่องจากว่าพอเป็นแผนทางการเงินเราก็เลยต้องเก็บเงิน
เก็บ เงินก็ต้องลงทุน ดังนั้นลงทุนก็ต้องมีเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องมีข้อมูล แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนั้น
เพื่อสิ่งขั้นตอนที่ สาม ก็คือเราต้องไปวางแผน
หมายถึงว่าเราจะต้องจัดทำแผนของเราแล้วอะค่ะ
ว่าแผนทางการเงินของเราเนี่ยนะคะควรจะนะมีอะไรบ้าง
ดังนั้นอย่างเช่นถ้าเรามีแผนยามเกษียณ
เราควรจะวางยังไง เราควรจะแบ่งเงินของเรายังไง
ที่จะไปบรรลุเป้าหมายตอนเกษียณ

ดังนั้นก็มีเขาเรียกว่าสินทรัพย์ทางการเงินมากมายอะค่ะ
ว่าเราจะไปลงทุนอะไรเพื่อที่เราจะได้ไปบรรลุเป้าหมายนั้น
สุดท้ายนะคะในเรื่องของขั้นตอนก็คือ
เมื่อทุกท่านเนี่ยวางเป้าและทุกท่านดูข้อมูลของตัวเองแล้วนะคะ
จัดการนะดูบริหารความเสี่ยงของตัวเองว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ทำแผนแล้วนะคะ หลังจากนั้นสุดท้ายก็ต้องติดตามผลนะ
ว่าแผนของตัวเองเนี่ยใกล้บรรลุเป้าหมายแล้วหรือยัง

หรือเหมือนตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าสภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลงไป
ดังนั้นเราก็อาจจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการลงทุนของเรา
ว่าเรา ควรจะไปลงทุนที่ไหนบ้างเนี่ยค่ะครับ
ทำสี่ขั้นตอนนี้แล้วในเรื่องของการวางแผนการออม
การวางแผนตามเป้าหมายเราควรจะคำนึงถึงอะไรบ้าง
เป้าหมายของเรานั้นจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดเป้าหมายเนี่ย

คำนึงถึงกระบวนการเนี่ยนะว่ากระบวนการวางแผนเนี่ยนะคะอยากจะแนะนำวันนี้นะ
ว่าทุกท่านจะไปบรรลุเป้าหมายได้
สิ่งที่ทุกท่านต้องทำอย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องสร้างความมั่งคั่งซะก่อน นะ ครับ
กว่าจะไปบรรลุเป้าหมายต้องสร้างความมั่งคั่งก่อนนะ
ในการสร้างความมั่งคั่งอะค่ะนะทุกท่านต้องทำอะไรบ้าง
แนะนำง่ายๆค่ะนะคะ ทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยนะคะ
อย่างแรกล่ะจดบันทึกดีกว่าไหมคะว่าเราเนี่ยมีรายรับรายจ่ายอะไรบ้าง
ดังนั้น เราจะได้รู้นะคะว่านะเรามีเงินเหลือนะคะต่อเดือนมากน้อยขนาดไหนอืม
เราจะได้เอาเงินนั้นนะคะไปต่อยอดความมั่งคั่ง
ดังนั้นสร้างก่อนนะทำบัญชีรายรับรายจ่าย
หาดูนะคะว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง เรามีรายรับทางไหนบ้าง
หลังจากนั้นนะคะสร้างแล้วนะคะคนส่วนใหญ่มักจะลืมเรื่องนี้
ก็คือในเรื่องของการปกป้อง สร้างก็ต้องปกป้องไปด้วยนะคะนะดังนั้นเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างทางของชีวิตนะดังนั้นครับ
ก็ปกป้องความมั่งคั่ง แนะนำนะคะ ถ้ากลัวว่าทรัพย์สินของเราจะเสียหายไปก็ปกป้องทรัพย์สิน ถ้ากลัวว่านะคะเราไม่จะไม่มีชีวิตนะคะอยู่ต่อเนื่องไป
ดูแลคนที่เรารักดังนั้นเราก็ต้องปกป้องชีวิตของเราด้วยนะ
ระหว่างที่สร้างปกป้องนะสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือ
ทุกท่านต้องสะสมความมั่งคั่ง นะเพื่อไปบรรลุเป้าหมายของชีวิตนั่นเองค่ะครับ
สะสมทุกท่านก็สามารถลงทุนนะคะดังนั้นทุกท่านลงทุนเพื่อไปบรรลุเป้าหมายได้
ระหว่างที่ลงทุนไปอย่าลืมเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของภาษีด้วย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราได้วางแผนภาษีนะคะตัวที่เราได้กลับมา
ก็สามารถเอาไปต่อยอดความมั่งคั่งของเราได้อีก
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างแล้วปกป้องแล้วสะสมแล้วนะคะสุด
ในเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่งนะคะมีความมั่งคั่งเราก็อยากส่งต่อให้กับลูกหลานของเราถูกต้องไหมคะนะ ดังนั้นเราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่งให้ดี ก็คือดูในเรื่องของการนะส่งต่อมรดกของเราให้กับลูกหลานครับ
ประกันชีวิตก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ด้วยค่ะ
ครับนอกจากการ วางแผน แล้วการวางสู่เป้าหมายแล้วเรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะ
มีวิธีการออมอย่างไรหรือลงทุนอย่างไรไหมครับค่ะ
บางคนอยากสนใจอยู่ต้องการจะทราบว่า
เราควรออมอย่างไรลงทุนทางไหนดีครับ
เพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งสุดท้ายเนี่ยฮะ
สุดท้ายนี้นะคะจริงๆแล้วอยากจะให้เข้ามาปรึกษาพูดคุย
กับกรุงเทพประกันชีวิตดีกว่านะคะ ครับ
ว่าทุกท่านอยากจะออมยังไง อยากจะนะคะบริหารนะ

แนะนำค่ะให้มาคุยกับที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ

เรายินดีให้บริการนะคะ ยินดีให้กับให้คำแนะนำ
โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ถ้าทำทั้งหมดทั้งหมดนี้แล้ว
อนาคตจะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ลดความเสี่ยงได้แน่นอนใช่ไหม

คุณผู้ชมก็ต้องวางแผนทางการเงินเริ่มก่อนครับ

แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างที่บอกไปนะครับ
ว่าจะเป็นการลงทุนทางประกันชีวิตเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดก่อน
เป็นการทำประกันชีวิตก่อนแล้วก็ลงไปสู่เช่นเรื่องของกองทุน
ว่านำไปสู่เรื่องของการลงทุนในหุ้นอะไรต่อไปนะฮะ
คุณผู้ชมก็ลองลงทุนดูแล้วก็ลองประเมินความเสี่ยง
เราสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนครับ